คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราต่อกันที่เมื่อวานนี้ค่ะ
เราได้นำเสนอข่าวพี่การวิพากรไปนะคะ
ก็เกิดประเด็นดราม่ากับโรงเรียนนานาชาตินั่นเองนะคะ
ยืนยันเลยค่ะว่ายังไงฝ่ายโรงเรียนก็เป็นฝ่ายผิด

พูดชัดเลยว่าถ้าจะให้เรื่องนี้จบนะ
ทางผู้บริหารโรงเรียนต้องมาคุยที่บ้านเท่านั้น
จะไม่มีทางไปคุยที่โรงเรียนเด็ดขาด
พี่การบอกเลยค่ะพี่เสกโกรธมากกับเรื่องนี้
ส่วนค่าเทอมยอมรับว่าค้างจริง
แต่จะให้จ่ายได้ยังไงในเมื่อยังไม่เคลียร์เลย
พร้อมบอกอีกว่าเงินมีจ่ายค่าเทอมแค่แปดแสนจิ๊บจ้อยมาก
แถมบอกอีกด้วยนะคะแสนแปดเนี่ยจิ๊บจ้อยมาก
แถมบอกอีกด้วยนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยมีทางเอาน้องลอนดอนลูกสาวออกได้ด้วยนะคะ
มันผิดกฎหมายพี่การบอกว่าเธอศึกษามาแล้ว
ส่วนเรื่องการฟ้อง ห้าสิบ ล้านเนี่ยก็เริ่มปรึกษาทนายแล้วด้วย
หลักฐานเนี่ยพร้อมหมดนะแม้คดีตอนนี้จะล้นตัวเธอ
เธอก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ว่าลูกศิษย์ตั้งสามคนอยู่ที่บ้านพี่เนี่ย
ไม่ใช่ว่ามาเรียกการเข้าไปทั้งที่ลูกการเป็นฝ่ายโดนกระทำอะไรอย่างนี้
จะรอว่าต้องเข้ามา

ไม่รู้ ไม่ต้องมาเคลียร์ก่อน

แต่พี่การก็ยังอยากให้น้องลอนดอนเรียนให้จบรอบนี้ต่อไป
ใช่พี่ก็เรียนไปเรื่อยจะไล่ลองดูดิ
ส่วนเรื่องแต่งงานพี่การค่ะก็ฟุ้งสุดเหมือนกันค่ะ
นักข่าวโยนคำถามไปก็เขินไป
เธอบอกนะคะว่าเอาจริงก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
เขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไร
เขาไม่ใช่เป็นคนโรแมนติกอะไรอย่างนี้
เห็นกอดกันตลอดเลยตอนหลังอะพี่การ

ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่รู้จะเป็นยังไง

เขาพูดเองเลยต่อไปนี้จะไม่ไปไหนแล้ว
จะอยู่ด้วยกันจนตายไม่ไปไล่ก็ไม่ไปด้วย